สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการบันเทิงไทยรัฐค่ะ
เช้านี้สดใสอีกแล้วพร้อมมีข่าวแซ่บรอเสิร์ฟคุณผู้ชมเช่นเคย
อยู่กับเราสองสาวพี่แจ๊กกะรีนและเชอรี่ค่ะ
ใช่แล้วค่ะเป็นประจำทุกวันนะคะตอนเช้าแบบนี้
มาเม้าส์มอยนะคะแซ่บข่าวบันเทิงกันค่ะ

แตกแล้วก็ไม่มีใครแจกทองด้วย

ค่ะคุณผู้ชมเมื่อวานนี้เห็นว่าที่หาดใหญ่เดี๋ยวโอ้ย
ชั้นของห้างทุกขั้นของบันไดเลื่อน

ต้องเล่าสู่กันฟังว่าเป็นงานอีเวนท์ที่มีการว่าจ้างกันก่อนที่
กระแสนะคะบุภเพสันนิวาสจะฮอตฮิตขนาดนี้ค่ะ

จริงงานนี้มีคุณเคนภูมิไปด้วย

กระแสแรงมากดูสิคะประชาชน

ทั้ง สี่ ชั้นนะคะที่ห้างเซ็นทรัลนะคะที่หาดใหญ่ค่ะ
คุณผู้ชมคนโอ้โหแห่แหนกันมาเยอะมากเลยค่ะ
รวมไปถึงเรื่องราวของพี่เวียสุโกลวัฒน์เนาะ

คือจะไม่พูดถึงเรื่องนี้ก็ไม่ได้
เพราะว่าตอนนี้เขาเป็นกระแสคู่จิ้น
ด้วยความว่ากระแสแรงจริงนะคะ

เขาบอกว่าเรื่องหัวใจของพี่หมื่นนะครับ
บอกเลยว่าตอนนี้เนี่ยมีคนคุยอยู่

ตอนนี้ก็อ้อนแฟนคลับให้ดูแลกันไปก่อน

แต่ว่าตอนนี้ไปฟังเรื่องพี่เวียที่โพสต์เรื่องโอเค

ที่คุณโป๊ปกับเบลล่าเขาจิ้นหนักมากในละคร
แล้วก็ในกระแสฟุตบอลที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ

คือเนี่ยพี่เวียได้โพสต์ภาพนี้นะคะเป็นภาพโอเค
เมื่อสามวันที่แล้วแล้วพี่เวียก็เขียนไว้อธิบายว่า
จริงแล้วคำภาษาอังกฤษคำว่าโอเคเนี่ย
ที่แปลว่าถูกต้องทั้งหมดนะคะ
แล้วคนก็ย้อนไปดูว่าสามวันที่แล้วมันคืออะไร
สามวันที่แล้วมันมีงานกีฬาของช่องสามเขา
แล้วก็เบลล่ากับโป๊ปเขาก็ออกงานคู่กันมี
หวานๆให้แฟนคลับได้ฟินกันเยอะอยู่เหมือนกันนะคะ เลยกลายเป็นโยงดราม่าว่าเอ๊ะพี่เวียเห็นแบบนี้ ค่ะ ไม่ปลื้มหรือเปล่าไปฟังพี่หมื่นโป๊ปเขาเลยเปิดใจกันเลยค่ะ
เวียเขาก็อาจจะเป็นนักแสดง
เขาก็อาจจะเข้าใจแหละครับเรื่องของการแสดงเรื่องของบทบาท
เคยเล่นฟิตเน็ตด้วยกันก็เจอกันอยู่
ก็เขาก็หวัดดีอะไรอย่างนี้กันก็ปกติอะครับ
แต่ว่าไม่ได้สนิทกับเวียถึงขนาดที่แบบว่าเฮฮาอะไรอย่างนี้

พี่หมื่นกับแม่กรเกดครับผม

เมื่อกี้คุณโชคทวีทักไลน์มาหน้าจอบอกเห็นพี่หมื่นแล้วอุ้ยละลายเลยทีเดียวนะคะ
โชคทวีเป็นผู้ชายเห็นพี่หมื่นละลายนะคุณผู้ชม
แต่บอกเล่าเก้าสิบนิดนึงแล้วเกี่ยวกับเรื่องละครนี่สปอยก่อนเลยนะคะ
ก็เมื่อวานไปเจอพี่หน่องมาเขาบอกว่าวันนี้ค่ะเต้าเจี้ยวค่ะกำลังจะมา
เต้าเจี้ยวหลนเนี่ยค่ะ คือเราต้องไปหาหาเมนูใหม่กินอีกแล้วใช่ไหมคืนนี้
บอกว่าดูบันเทิงไทยรัฐรู้ก่อนเลยนะคะเออก็รอติดตามดูได้
ส่วนเรื่องหัวใจอย่างที่เชอรี่บอกไปนะคะพี่หมื่นมีคนคุยด้วยตายแล้ว
จะเป็นใครคะไปฟังชัดจากปากเขาอีกครั้งเลยค่ะ
ไม่มีไม่มีคนดูแลหัวใจครับ

ไม่ใช่ไม่เปิดหรอกก็มันก็ยังไม่มีก็เลยไม่รู้จะเปิดอะไร
ช่วงนี้อยากให้แฟนคลับดูแลมากกว่าแฟนคลับแบบว่าน่ารักมาก
เราเป็นคนเงียบด้วยแหละเราไม่ชอบแบบเปิดอะไรอย่างนี้
เราก็อยากอยู่ของเราเงียบมากกว่าไม่เกี่ยวกับเกี่ยวกับแฟนคลับเลย
ถ้าเรามั่นใจกับใครเราถึงจะรู้สึกว่าคนนี้แหละ เราจะ กับเขายาวๆแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ก็คงจะเป็น ค่ะ
สรุปมีคนคุยแต่ไม่เปิดนะคะว่าเป็นใครก็เป็นสไตล์พี่โป๊ปมานานแล้วนะคะ

กำลังจะถามพี่แจ๊คอยู่พอดีว่าช่วงนี้งานอีเวนต์ของพี่โป๊ปหรือว่าพี่หมื่นนี้นะคะ
งานเยอะมากไม่ได้รับหลักหมื่นแน่นอนเขาปลาไปหลักเท่าไหร่แล้วคะพี่แจ๊
หลายแสนแล้วล่ะค่ะแล้วก็ออกมายอมรับด้วยนะคะว่าตอนนี้ก็

แล้วก็ติดตลกด้วยว่าเมื่อก่อนเนี่ยนะคะลดแล้วลดอีกไม่มีคนจ้าง
แต่ว่าตอนนี้ค่ะ คนรุมยาวแน่นเอียดไปเลย ขึ้นไปก็ไม่มีปัญหาเนาะก็ยังจ้างกันอยู่เนาะ ค่ะนะคะ เอาเป็นว่าแล้วก็เป็นกำลังใจให้ละกันนะคะ แล้วก็ต้องยอมรับว่า